เรื่องต่อไปพาคุณผู้ชมไปที่สวนมะละกอไปเก็บมะละกอกันหน่อย
เอามาตำส้มตำเอามาทานเป็นแบบสุกอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
ต้นมะละกอเนี่ยคุณผู้ชมบางต้นมันสูง
ถ้าต้นสูงก็อาจต้องใช้ตะก้อในการสอยออกมา
แต่ถ้าต้นเตี้ยเราก็ใช้มือเด็ดบิดออกมาได้เลย
แต่เดี๋ยวพาไปดูคุณพี่คนนี้เขาเก็บมะละกอแบบไหนต้องออกแรงขนาดนี้
อันนี้คือเก็บหรือว่าทำลายคะ
มันคงจะสาแก่ใจเขาสละมัง

เก็บมะละกอหักเป๊ะ ลงไปพร้อมมะละกอ เออมัน อันตรายนะ
มันอันตรายนะ ครับ เอ อ ไม่อยากจะคิดอย่างนั้นน่ะ มันอันตรายค่ะคุณ ถ้าเกิดว่ามันหักเสียบ ขึ้นมา นี่นะ
ใช่ไหม จริงอันนี้ไม่ใช่วิธีการเก็บมะละกอนะคะ ในช่วงนี้
มันเหมือนเป็นการทำลายล้างต้นมะละกอมากกว่าเหมือนเป็นการหักทั้งต้น
ไม่ใช่เก็บแค่ลูกนะคะสงสัยคุณพี่เขาคงพยายามเก็บธรรมดาแล้วแต่ว่ามะละกอมันคงเหนียวมาก
มันก็เลยไม่หล่นลงมาให้กินสักทีเมื่อขอดีไม่ได้ก็ต้องใช้กำลัง
เขาว่ากันแบบนี้แต่ว่าเอาจริงไม่แนะนำนะคุณผู้ชมไม่แนะนำให้เก็บมะละกอหรือเด็ดมะละ
ด้วยวิธีการกระโดดเข้าใส่แบบนี้นะคะเป็นห่วงคุณพี่เขาไปล้มไปแรงอยู่เหมือนกันนะน่าจะเจ็บแหละนะ
แต่ถ้าไม่เป็นไรก็สบายใจกันไปได้จริงต้นมะละกอค่ะเขาจะไม่ปลูกให้มันสูงมาก

เพราะว่าถ้าสูงมากลูกมันจะไม่ดก ส่วนใหญ่นะเขาบอกว่าควรจะให้มันออกผลตั้งแต่ต้นมันยังเล็ก
อยู่มันก็จะสามารถใช้แบบมือหรือว่าเอามีดตัดอะไรอย่างนี้ก็ได้

ดิฉันไปสวนมะละกอมาเขาให้ความรู้แล้วดิฉันก็เลยไปซื้อเมล็ดพันธุ์เขามาแล้ว

เตรียมปลูกแล้วค่ะใช่ถ้าปลูกไม่สำเร็จเดี๋ยวมาบอก
แต่ถ้าปลูกสำเร็จเรียกก็ได้ทานไปช่วยสอยนะค่ะไปช่วยเด็ดเลยอย่าใช้วิธีแบบพี่เขานะคะอันตรายเป็นห่วงค่ะ